คนขับรถตู้คนนี้เอาสลากไปขึ้นรางวัล

ให้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจสพรัฐนาธิเบศ
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ว่าผู้ชายคนนี้คือนายไทยาพันด้วงอายุสามสิบห้าปี
เอาลอตเตอรี่ซึ่งเป็นงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสาม
ใบมาขึ้นเงินรางวัลเลขท้ายสองตัว
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูลอตเตอรี่ใกล้

จริงแล้วลอตเตอรี่ทั้งสองฉบับเนี่ยเป็นของงวดหนึ่งมีนาคมนะคะ
แต่เห็นวันที่ไหมคือเขามีการเติมเลขหกไปตัวเล็กอะ
ให้มันกลายเป็นของงวดวันที่สิบหกมีนาคม
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วงวดวันที่สิบหกมีนาคมเนี่ย
เลขท้ายสองตัวเนี่ยมันออกเจ็ดเจ็ด
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบไง
ว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับวันที่ในสลาก
สรุปคือสลากนี้มันเป็นสลากจริงแต่ว่าแก้ไขเนี่ยมันผิด

ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ทีนี้ตัวนายทายาเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ผมอะมีอาชีพขับรถตู้รับจ้างแล้วก็ขายเสื้อผ้ามือสอง
คือประมาณสองสามวันที่ผ่านมาผมก็ไปรับเสื้อผ้ามือสองมาขาย
ตอนนั้นผมก็กำลังเช็คกำลังตรวจสอบเสื้อผ้าอยู่
เห็นว่ามีลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋ากางเกง
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยภรรยาก็เลยเอาไปตรวจรางวัล
พบว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดสิบหกมีนาคมปีหกสาม
ทีนี้ก็เลยเอาไปขึ้นรางวัล
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่านี่นี่มันมันไม่ใช่งวดของวันที่สิบหกมีนาคม
จริงนี่จริงมันเป็นงวดของวันที่หนึ่งมีนาคม

ผมไม่เคยคิดจะเอาตัวเองมาเสี่ยงเพื่อทำลอตเตอรี่ปลอม
มาขึ้นรางวัลแค่เลขท้ายสองตัวค่ะ
แล้วตัวเขาก็ไม่ได้สังเกตว่ามันมีการแก้ไขวันที่
พอภรรยาไปตรวจทางออนไลน์เนี่ยรู้ว่าถูกรางวัลก็ดีใจแล้ว
เพราะก็ถือว่าเงินที่เอาไปลงทุนทำเสื้อผ้ามือสองรอบนี้
คงได้ทุนคืนจากการไปขึ้นเงินเลขท้ายสองตัวสองใบนี้

ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบลอตเตอรี่อีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่ามีการแก้ไขตัวเลขวันที่จริง

เพื่อให้ถูกรางวัลในงวดวันที่สิบหกมีนาคม
ดังนั้นก็แจ้งข้อหาปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
คือเอาจริงเราก็บอกลอตเตอรี่นี้มันก็ไม่ใช่ของเขาหรอก

แต่พอว่าตรวจมาถูกแล้วเอาไปขึ้นเงินแบบนี้มันก็ผิดนะคะ